แม้จะเข้าประตูวิวาไปแล้วหนึ่งปี
แต่ดีกรีความหวานนี่บอกเลยนะ

ฝ่ายชายเนี่ยดูเขินตอนให้สัมภาษณ์ร่วมเฟรม

เขาก็บอกว่าชีวิตคู่เนี่ยราบรื่นดี
แม้จะมีกังวลเรื่องเวลาที่ไม่ลงตัว
แต่ก็ปรับตัวได้นะคะ
ส่วนแพลนฉลองครบรอบแต่งงานหนึ่งปี
ทั้งคู่บอกว่าเตรียมที่จะไปทำบุญกันที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็อาจจะมีแบบเรื่องของดินเนอร์เล็กน้อยบ้าง
และเรื่องทายาทที่หลายคนลุ้นนะคะ
ไฮโซเซนต์เนี่ยพร้อมที่จะมีเบบีแล้ว
แต่น้องมิวเขาบอกว่าขอทำงานก่อน

แล้วก็คงจะปล่อยไปเป็นเรื่องของธรรมชาติ

ก็อาจจะมีฝักคงฝักไข่ไว้ก่อน
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่สาวมิวลงภาพแหวกอกเนี่ย
ภาพนี้คุณผู้ชมค่ะหลายคนก็มองว่าเออเนี่ย

มันออกมาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
เร็วมากเลยครับยังคุยกับมิวอยู่เลยว่า
เผลอแป๊บเดียวปีนึงแล้ว

เราจะไปเชียงใหม่พอดีค่ะ
แล้วรอบนี้เราจะไปแบบปฏิสถาน
ต้องคุยกันอีกนิดนึงค่ะเพราะว่าเหมือนแบบ

ก็ชีวิตก็จะค่อนข้างจะเปลี่ยนเยอะเหมือนกัน

เขาจะได้ทำงานก่อน

เราอยากให้มันแบบแบนด้วยซ้ำเนี่ย

เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นความตั้งใจอยู่แล้วว่า

ไม่ได้อยากให้มันแบบดูเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าจะเซ็กซี่บ้างก็ไม่เป็นไรนะ
แต่เวลาผู้หญิงที่ไม่ได้มีหน้าอกเยอะ
เวลาถ้าเกิดว่าเปิดออกมาเนี่ยมันจะดูเป็นสไตล์แบบโมเดล